คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ห้องเครื่องคนสำคัญของพรีเมอร์ลีกฤดูการนี้เลย นะ ใช่
ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นห้องเครื่องตัวหลักของทีม ลุ้นแชมป์
ก่อนหน้านี้คือค่อนข้างจะการันตีด้วยซ้ำว่าเฮ้ยนี่คือทีมที่คิดว่าหลายคนก็คงมองว่าอาจจะเป็นแชมป์
เบอร์แปดของเขามาตินโอเดกานี่คือผมว่าเป็นหนึ่งใน ฟันเฟืองตัวสำคัญ
ทั้งในและนอกสนามเขาเป็นคนสำคัญมาก
ถูกต้องนั้นก็กำลังบอกว่านี่คือถ้าเกิดในนับเป็นห้องเครื่องในพรีเมียร์ลีกหนึ่งในสองต้องเป็นเขา
เราเราเห็นเลยว่าไม่ใช่โอเดกาดจะเป็นใคร
เขาเป็น big signing ใช่คือถ้าจัดแผนถ้าจัดแผนก็ต้องเป็นก็ต้องอย่างประมาณนั้น โอเคโอเคโอเค อ่า
เพราะสองนัดสามนัดหลังก็จะเห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ดีเหมือนตอนมา

อ่าด้วยด้วยด้วยด้วยเออใช่ใช่ใช่
แต่จริงมันเป็นใบแดงที่ไม่แฟร์นะ

คือโอเคตั้งใจไม่ตั้งใจอีกเรื่องนะ
แต่ว่าด้วยด้วย action มันก็ควรจะแดง ใช่
ซึ่งจริงจริง ใช้คำว่าเป็นแดงได้อืม
แล้วก็ ไม่ได้ก็เช่นกัน อืม
เหมือนกันแต่ว่าก็นี่คือดุลพินิจของของกรรมการจริงๆมีอีกอะ ถ้าพูดถึงแมตช์นั้น ก็มัน
อะไรประมาณนั้น อ่าลูกนั้น
ถ้าดูทิศทางการล้มผมเพิ่งไปอ่านวิเคราะห์มา
ทางการล้มผิดกับทาง
เพราะฉะนั้นแปลว่าเป็นไปได้ที่วัดจะพูดถึงความว่าทุ่งพุ่งล้ม
คือเรื่องดึงอะมันพอมันพอเข้าใจได้แต่ไอ้เรื่องการเข้าสกัดอย่างเงี้ย
คือถ้าเราคิดว่ากรรมการควรมีมาตรฐานเดียวกันมันก็มันก็ควรจะเป็นใบแดง
เพราะมันถือว่ารุนแรงกว่ากว่าจังหวะของคาเซมิด้วยซ้ำ อืม
แล้วก็อันนี้ผมเพิ่มเติมแล้วกันอันนี้อันนี้ก่อนจะเข้าเรื่องของมาร์ตินโอเดการ์ดผมว่าจริงๆอะ
โลกฟุตบอลอะค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเรื่องของ concussion น้อย
Concussion คือการกระทบกระเทือนทางสมอง ทางสมอง
นี่ขนาดเขาขยับบาร์ขึ้นมาสูงขึ้นแล้วนะของของฟุตบอลอะ
การ action จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม อืม

แต่เราก็เลื่อนไปเพราะว่า ด้วยวันหยุด
แต่ว่าสถานการณ์พอมันการลุ้นแชมป์มันเปลี่ยนไปก็เลยโอเคต้อง
แล้ว แล้ววันที่ เราอัดอยู่เนี่ยครับคืนนี้มีโอกาส ก็ต้อง ยุบไป

ใช่ใช่เช้ามืดเช้ามืดของวันพฤหัส

เป็นตัวแปรที่ถ้าเขาไม่ได้สักแต้มเลยเนี่ย เฮ้ย อ่า

อาจจะไปอาจจะไปตื่นเต้นนะแล้วจะตลกกว่านั้นพี่บอย
ถ้าเกิดเขาตกชั้นสมมุตินะขอโทษไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบ
โอกาสตกสูงถ้าตกแล้วจะไปได้ไปได้แชมป์ยุโรปขึ้นมา

มันเหมือนนี่ไงเหมือนตอนนั้นเป็นวีแกนปะ

นะ อายุเท่าไหร่ไม่ไม่เยอะมาก
แต่คือเขาดังมาตั้งแต่อายุสิบสามปี คือปัจจุบันอายุประมาณยี่สิบสี่ปีนะ โอ้

ก็คือตอนอายุสิบสามก็ขึ้นชุดใหญ่ได้แล้ว

แล้วก็ดังเป็นผู้แตกติดทีมชาตินอเวย์ตอนอายุสิบห้าปี

มัน มันมันเอาจริงๆมันเป็นได้ยากมากที่แบบคุณอายุแค่สิบห้าปีแต่คุณได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ ถูกต้อง
นักเตะที่อายุน้อยกว่าสิบห้าปีนะครับ
จะไม่สามารถลงสนามในฟุตบอลอาชีพได้เกินสามเกมต่อฤดูกาล
มีชื่อเสียงฝีเท้าดีแค่ไหนก็ตาม
แต่ว่าชั่วโมงหรือนาทีในการลงสนามมีจำกัด
สาเหตุที่เขา ฝีเท้าพัฒนาได้ไวกว่าผู้เล่นหลายๆคนในช่วงที่อายุไล่เลี่ยกันนั่นเป็นเพราะว่า

ว่าโอเคจะไม่ถึงขั้นติดทีมชาติ
แล้วก็อย่าง ถูกต้อง นะครับ อืมอืม
เหมือนผมเมื่อกี้ ใช่แต่ความจริงคือไม่ใช่ครับ

ใช่ใช่ใช่คือคือหักคอให้มาสอนเลยอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับก็ถือว่าทำให้โอเดกาดได้เรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก
นะครับก็เป็นข้อได้เปรียบเหมือนกัน
โอเคมันมันมันก็มีอาจจะมีแง่ที่เป็นข้อเสียบ้างแต่โอเคใน
ถ้าเรามองในแง่ที่ดีก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้โอเดการ์ดเขา พัฒนาฝีเท้าได้ไวในช่วงที่อายุน้อย นะครับอือฮึ
การเติบโตของมาติโอเดกาดเนี่ยเป็นที่พูดถึงอย่างมากในวงการฟุตบอลนอร์เวย์ นะครับ
เพราะว่าหลักเลยคือนอเวย์ไม่ได้มีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ อย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
โอเคในยุคนี้อาจจะมีมาติโดริกาสมีบราวส์เออร์ริงฮาลันก็ตาม
แต่ว่าในช่วงที่โอเดกาดดังอะนอร์เวย์ไม่ได้เป็นที่พูดถึงในฟุตบอลระดับโลกระดับนานาชาติ อ่า
นะครับทำให้การถือกำเนิดของมาตินโอเดกาดเนี่ยกลายเป็นความคาดหวังของคนในชาติไม่น้อยเลย นะครับ อืม
เพราะว่าฝีเท้าเขาเกินอายุแล้วก็ดังตั้งแต่เด็ก แล้วก็นอร์เวย์ก็ไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์อย่างนี้มานานมากแล้วอืม
คือจริงเขาอาจจะไม่ได้มีซุปเปอร์สตาร์ที่แบบ เรียกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่จริงๆอะ
นั่นจึงรวมไปถึงสโมสรชั้นนำของยุโรปครับ
ใกล้นี้ จึงทำให้มีทีมใหญ่จากยุโรป
จะเป็นเรอัลมาดริด นะครับบาเซโลน่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แมนเชสเตอร์ซิตี้อาเซนอลและโบรุเซียดอร์ทมุน
ให้ความสนใจนะครับ ผมจะไล่ไปบางทีมนะ
ผมจะไม่เล่าทั้งหมดอืมก็คือแมนเชสเตอร์ยูเต็ด
ตอนนั้นอยู่ภายใต้การคุมทีมของลุยฟานฮาวนะครับ
เจ้าของฉายาทิวลิบเหล็ก นะครับ
คนนี้เคยบินไปถึงนอเวย์เพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้

แต่ว่าสุดท้ายก็ล้มเหลว นะครับ
ล้มเหลวเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าต่อไปจากนี้นะครับ

ในช่วงเวลาไล่เรียกกันนะครับ
เพียงแต่เรื่องนี้มันมี ความ เรียกว่ายังไงดี
เพราะเขาเป็นทีมที่ซื้อสตาร์นะครับ
พูดง่ายๆคือหลายเสียงไม่เห็นด้วยแหละว่าว่าแบบมันไม่ใช่ดีลที่ที่ดีเท่าไหร่ นะครับ อือฮึ
โดยเฉพาะนักเตะไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่แบบสื่อสารภาษาอังกฤษได้หรือตัวเขายังสื่อสารภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่สิต้องบอกว่าตัวเขาสื่อสารภาษาสเปนไม่ได้
แต่ว่าในเรอัลมาดริดมันมีนักเตะที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดี
เช่นโทนี่โครสโรนัลโดลูก้าโมดริชอะไรเงี้ยพวกนี้ก็ดูแลโอเดการ์ดดีรวมไปถึง กลุ่มที่เป็น
นักเตะสเปนอะ ก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีเช่นกันแม้ว่าตัวของโอเดกาจะพูดสเปนไม่ได้
เลยเพราะว่าตอนนั้นก็ยังเด็กเนาะอืม ซึ่ง สาเหตุที่ทำให้
เหมือนที่บอกไปก็คือได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่
แม้ว่าตัวจะมีชื่ออยู่ในกาสติยาก็ตาม
ซีดินซีดาน นะครับแล้วก็ด้วยความสถานะ อ่าถูกต้อง
มันก็สามารถดึงดูดนักเตะได้ดีอยู่แล้ว
นั่นแหละก็มันก็ได้สิทธิพิเศษในข้อเสนอที่ดี
ทำให้เขาเลยเลือกปฏิเสธหลายทีม
ตอนที่คุยก็คือคุยเจรจาจบอย่างรวดเร็วพอจบปุ๊บเนี่ย
น้ำท่าก็ยังไม่ได้อาบ คือขึ้นเครื่องบินส่วนตัวไปเลย อืม
แล้วก็มาลงที่โรงแรมในสเปน แล้วกะว่าโอเคเดี๋ยวโยนข้าวของเสร็จเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ อืม

ใครไปหาดูนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำ
ความจริงอะมันดูเหมือนด้านหนึ่งมันจะดีใช่ไหมแต่ด้านหนึ่งอะ

เพราะว่าเขาไม่ได้ซ้อมกับทีมเยาวชน ไม่ได้ซ้อมกับเพื่อน
ไม่ได้ฟังกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็ไม่ได้ไว้ใจอยู่แล้ว
เพราะคุณคุณไม่ได้ซ้อมกับเราอะแล้วเราจะมารู้วิธีการเล่นของคุณได้ยังไง
ซึ่งอันนี้ก็ถ้าว่ากันแฟร์มันก็จะเป็นอย่างนั้นจริง

อะคือก้ำกึ่ง สมกึกสมกัก ใช่ ใช่ใช่คือมันเป็นช่องว่าง
คือถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือมันติดอยู่ในลิมโบ้อะ
แต่คุณก็ไม่ได้มีฝีเท้าที่ดีระดับที่ติดทีมชาติชุดใหญ่สโมสรชุดใหญ่อะ
เราจะเห็นได้ว่าในช่วงโปรไฟล์เราเปิดจากวิกิพีเดียก็ได้
ซึ่งสองทีมนี้อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะครับแล้ว
มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขาเติบโต ใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆเลยครับ โอเค
อย่างขั้นแรกสุดเขาต้องดูแลตัวเอง ในประเทศที่แตกต่างอืม
เสร็จปั๊บเขาเนี่ย ต้องใช้ชีวิตคนเดียวในเนเธอร์แลนด์ เออมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ อืม
เขาจะต้องดูแลตัวเองในแบบฉบับของตัวเอง รวมถึงเรื่องของฟุตบอล
ได้ทักษะเรื่องของฟุตบอลกลับมาฝึกปลืออีกครั้งหนึ่ง
ในในฟุตบอลลีกที่ค่อนข้าง ไม่ถึงจะไม่ใหญ่อันดับห้าของของลีกยุโรป
แต่มันก็เป็น เรียกว่าอยู่ในอยู่ในลีกที่ใช้การได้ นะครับ
จนสามารถกล่าวได้ว่าสองปีที่เล่นในฟุตบอลที่เนเทอร์แลนด์เนี่ย
โดยเฉพาะการได้เรียนรู้กับนักเตะระดับโลกได้เรียนรู้ว่าการฝึกซ้อมของพวกเขาเป็นอย่างไร
การกินอาหารเป็นอย่างไร แล้วก็ได้อยู่กับนักเตะระดับโลกเหล่านั้นอะมัน
อย่างน้อยมันก็ช่วยฝึกปลือฝีเท้าของเขาให้ดีขึ้นได้นะครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสุดยอดสนามฟุตบอลของโลก
มันสุดแล้วแหละสำหรับสำหรับเด็กเนอะ
ใช่ครับหลังจากใช้ชีวิตสองปีในเนเธอร์แลนด์ครับ
เดกาสก็มีความมั่นใจว่าเขาน่าจะพอเล่นในระดับลาลิก้าได้
จนกระทั่งเริ่มเริ่มสอดแทรกได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
จนเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของ อิมาโนอิกัวซิล
ขออภัย อิมาโนอัลกัวซิล อันนี้ชื่อยากนิดหนึ่งนะครับอ่า
ก็ตอนนั้นเขาได้เล่นร่วมกับนักเตะดาวรุ่งหลายคน

อย่างมิเกลโอยาซาบาวนะครับแล้วก็มิเกลเมริโนนะครับ
แล้วก็ด้วยฝีเท้าของโอเดกาที่พัฒนาขึ้นในภายใต้การคุมทีมของ
อิมาโนอัลกัวซิลเนี่ยทำให้สุดท้ายอะคนที่ถูก
เบียดออกจากสิบเอ็ดตัวจริงก็คืออัดนานยานาไซ อ่า โอเค
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นทีมที่แบบม้ามืดในลาลิก้าเหมือนกัน มีเรื่อง ให้เล่าเยอะนะครับ ส่วน อืมอืม อืม
ชีวิตนอกสนามครับโอเดกาบอกว่าเขาผูกพันกับ
แฟนบอลของ เรอัล โซซิดัด มากๆนะครับโดยเฉพาะบุคลิกของชาวบาส มีความคล้ายคลึง
นั่นจึงเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงเล่นให้กับโซเซดัดได้เป็นอย่างดี
เพราะว่ามันปรับตัวได้การใช้ชีวิตต่างมันราบรื่น
แล้วก็โอเดกาก็ต้องกลับไปสู่ต้นสังกัดที่แท้จริงของเรอัลมาดริดนะครับ
แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
ปัญหาตอนนั้นก็คือตัวของอเดกาก็ติดโควิดแล้วก็เมื่อกลับมาร่างกายก็ไม่ฟื้นเต็มที่ นะครับอืม
เพราะว่าอาจจะไม่มีวัคซีนด้วยมั้งใน เวลานั้น นะครับ อืม อืมอืมอืม
ทำให้ฟอร์มการเล่นของของโอเดกาดในสีเสื้อของเรอัลมาดริดมันไม่เหมือนกับที่เล่นให้กับโซเซดาด
โอกาสในการลงสนามมันก็น้อยลงไป นะครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้นโอเดกาดก็รู้สึกว่าคงจะปล่อย สถานการณ์ให้เป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้
ก็คงจำเป็นต้องพูดคุยกับเอเย่นเพื่อที่จะ หาทางออก นะครับ
ซึ่งทางออกที่ว่านั้นก็คือการเดินทางมายังลอนดอนเหนือ
เพื่อร่วมทีมกับอาเซนอล ย้ำนะครับ The Gunners ทุกคน
โควิดในทีมทำให้โอเดกาดมาอยู่ทีมนี้
แต่ว่า มีสิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงต้นผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่า

เขาเกือบที่จะมาอาเซนอลแล้ว
ทำให้สุดท้ายเขายอมที่จะปฏิเสธจะมาอาร์เซนอล
อาร์เซนอลไม่ยอมส่งเครื่องบินส่วนตัวไปรับไง
บอกว่าก่อนหน้าที่เขาจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่โด่งดังทุกคนรู้จักใช่ไหมครับ
มันพอดี ทุกเส้นขีดมาตรงนี้

เออ เออ

แฟนบอลทุกคนอะจะเชียร์แบบคุณกระหึ่มแบบมากๆอะ
ไม่ว่าคุณจะระเบิดสกอร์ได้คุณจะสกัดบอลหรือยังไงก็ตาม
เขาอยู่ในช่วงที่ต้องฟื้นฟูความมั่นใจ อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่นักเตะคนหนึ่งที่แบบจะสูญเสียความมั่นใจแบบสุดกู
แล้วทุกอย่างมันหล่นหายไปหมดอะ การจะทำให้ทุกอย่างมันกลับคืนมากลับสู่เส้นทางอาชีพฟุตบอลอย่างที่ควรจะเป็นอะ อืมอืมอืมอืม
มีความแข็งแกร่งให้เห็น เป็นที่แปดที่ไม่ได้รู้สึกแย่ แล้วก็ ทุกคนยังเห็นตรงกันว่า
เอาเรียกว่าพูดกันตรงๆจนถึงวันเนี้ยนำมาอยู่นำมาเยอะเลย อ่า อืมสะดุดไปสี่เกม
แล้วมาสะดุดชัดชัดเป็นสี่เกม ตอนนี้ อ่า สถานการณ์เปลี่ยน อ่า อืม
เขาเรียกอะไรไม่ได้กุมชะตาชีวิตตัวเองแล้วก็ต้องมาลุ้นให้อ่า
ตอนนี้เริ่มก่อนหน้านี้เริ่มนั่งมา แต่ตอนนี้เริ่มแบบชิบหายละพูดตรงๆนะครับ นอนหลับแล้ว
ต้องมาลุ้นกันว่าตอนนี้ก็ยังไม่จบสามสิบแปดนัดก็มาลุ้นกันว่ามันจะอะไรก็เกิดขึ้นได้
นะครับแล้วก็หวังว่าจะได้อยู่กับไอ้ปืนโตต่อไปให้นานที่สุด อืม โอ้โ ห
ถ้านับจริงๆก็สิบห้าปี นะครับเราต้องใช้ชีวิตในต่างแดนไม่ใช่แค่ประ อืม
ไม่ใช่แค่ประเทศเดียวแต่เป็นหลายประเทศหลายภาษาก็คือสเปนเนเธอร์แลนด์
อายุสิบห้าก็คือการต้องรับมือกับสิ่งที่อยู่รอบตัว รวมถึงความคาดหวัง
ทำให้ตัวเขาดูเหมือนคนที่ มีวุฒิภาวะสูงมากและเคย ผ่านฟุตบอลระดับสูง อืม
ระดับห้าถึงหกร้อยเกมมาแล้วทั้งทั้งที่จริงๆยังไม่ถึง อืมนะครับ
เป็นกัปตันทีม แล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆของ
เอาไว้น่าสนใจว่านี่คือนักฟุตบอลที่มองเห็นภาพใหญ่ในสนามอย่างชัดเจนมาก
โอ้โห เขาสามารถวิเคราะห์ช็อตต่อช็อตล่วงหน้าเอาไว้ในหัวอย่างแม่นยำ
และรู้ว่าจากนั้นควรจะทำอย่างไรต่อไปในสนาม นะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นด้วย อืม อืม
ได้กลับมาลุ้นแชมป์ในรอบหลายสิบหลายเกือบสิบปีเหมือนกันนะ นะครับ นานนาน
ในเรื่องของร่างกายที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น
สามารถเล่นเกมลุกและเกมรับได้อย่างไม่มีหมดไม่มีเหนื่อย
การคุมบอลการผ่านบอล อยู่อันดับที่สุดยอด โอ้ชัดเจน
และทำให้เกิดโอกาสที่อันนั้นเกือบจะ
ไม่รู้สิ อาร์เซนอลก็มีลุ้นแชมป์ได้ครั้งแรกในรอบหลายสิบปี
ครับอืมนั่นแหละครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของชายที่ได้เป็นกัปตันทีมอาร์เซนอล
ผู้นำที่ยังคงเรียนรู้และหวังที่จะเก่งขึ้นต่อไป

แล้วเขาเล่นแล้วก็พัฒนาตัวเองเรื่อยๆคือใช่
เขายี่สิบสี่นะที่พี่บอยบอกเมื่อกี้ยี่สิบสี่

เพราะฉะนั้นโอ้โหนี่คือกัปตันทีมตั้งแต่เด็ก

เมื่อกี้ที่ผมพูดว่าทุกเส้นมันขีดมาทางนี้

เพราะฉะนั้น เออมันน่าสนใจ
ต่อให้ปีนี้โอเคเราพูดตรงว่า
ต่อให้จะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์ในปีนี้
เขาก็ต้องเป็นหนึ่งในคนที่

เขาเขาสุดยอดจริงจริงในรูปการนี้
นะครับมัน ก็เป็นอีกหนึ่ง ใช่
คนที่ผมผมค่อนข้างชอบ

อันนี้เพราะว่าโอ้โหเขาเป็นห้องเครื่องหนึ่งคนที่
ที่ผมว่าในโลกตอนนี้ก็

เราจะเล่าเป็นบริษัทเชิงโดยสังเกต

และเป็น ไม่เคยมีนะ

เหรอ เมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อน

ไปเห็นเรื่องราวอะไรที่

ตอนนี้ก็อยู่ในโค้งสุดท้ายแบบเต็มทีแล้ว

มันจะจบยังไงนะปีนี้ถือว่าโดย

ตกชั้นเนี่ยมันมัน

เรื่องจริงทีมหนีตกชั้นก็มีการแบบ
อัปเกรดหนีตกชั้น้ เยอะนะโอ

อันดับสิบเนี่ยนะสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบแปด

คือโอเคบางครั้งมันก็ตกชั้นแต่ว่า
ใช่นี่คือการันตี

เออจริงๆมันเหมือนจะเพิ่งประกาศไม่กี่

ใช่ อ่าเออแต่ผมเห็นข่าว

ลุ้นตกชั้นลุ้นหนีตกชั้นจริง

ก็มาลุ้นกันเหมือนที่บอกว่าฤดู

เล็กเกร็ดน้อยมีอะไรเดี๋ยวพี่บอยจะมาเล่าให้ฟังภาพรวมทั้งหมด

ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง

สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที